ช่วงปลายปีแบบนี้คุณผู้ชมใครวางแผนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา
กลับต่างจังหวัดเดินทางไกลเนี่ยอย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถของคุณให้พร้อมด้วยนะ
ไม่อยากจะมาอ่านข่าวอุบัติเหตุบ่อยๆหรอกโดยกรมการขนส่งทางบก
เขามีบริการตรวจเช็คฟรี ยี่สิบ รายการด้วย เดี๋ยวมาติดตามกัน
ส่วนเรื่องสภาพอากาศถ้าใครบอกตอนนี้หนาวแล้ว
สัปดาห์นี้จะลงไปได้อีกจะหนาวได้อีกนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
นี่คุณผู้ชมดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเลย
ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อต้องให้เวลาเป็นคำตอบครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิทั่วประเทศจะลดลงอีก สามถึงห้า องศาเซลเซียส
จากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนครับ
ที่แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน โดยกรมอุตุออกประกาศเตือนฉบับที่ เก้า
ภาคเหนืออีสานจะเย็นลง สามถึงห้า องศา
ภูยอดดอยหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งครับ
ส่วนกรุงเทพโอ้โหฟังดีนะคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่
จะหนาวเย็นลงอีกไปอยู่ที่สิบสี่องศาเซลเซียสครับ
อ่านเองยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวได้รู้กัน
ฉะนั้นถ้าตอนนี้บ้านไหนมีผู้สูงอายุมีเด็ก
อย่าลืมให้พวกเขาใส่ชุดหนาอุ่นด้วยนะครับ

ส่วนใครจะเดินทางลงใต้ต้องรู้เรื่องนี้
และต้องเช็คให้ถี่ถ้วนก่อนออกเดินทางครับ
เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของ
จังหวัดสงขลาและมีน้ำท่วมทางรถไฟที่สถานีควนเนียง
บ้านก่อใหญ่อำเภอควนเนียงและสถานีควนมีด
กับสถานีนาม่วงในอำเภอนาม่อมครับ
ขบวนรถเนี่ยไม่สามารถจะผ่านได้นะคุณผู้ชม
การรถไฟจึงได้ประกาศปิดการเดินรถไฟ
สายหาดใหญ่กรุงเทพทั้งขาขึ้นขาล่องในบางสถานีครับ
ฉะนั้นผู้โดยสารที่จะเดินทางด้วยรถไฟลงสามจังหวัดชายแดนใต้
ต้องตรวจสอบเส้นทางก่อนเดินทางกันด้วยนะครับ
หรือว่าถ้าใครจะอยากยกเลิกตัวเนี่ย
สามารถทำได้โดยการรถไฟจะคืนเงินค่าตั๋วให้เต็มราคาเลยนะครับ
เรื่องนี้ใครจะเดินทางช่วงปีใหม่ช่วงสิ้นปี
ต้องรู้เลยเพราะว่ากรมการขนส่งทางบกเขาร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนครับ
จัดบริการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย ให้บริการตรวจสภาพรถทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคุณผู้ชม
ตรวจกว่า ยี่สิบ รายการครับ ให้ทุกคนเนี่ยเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างปลอดภัย
มันจะมีป้ายประชาสัมพันธ์ว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนั่น
คุณผู้ชมเข้าไปได้เลยมีที่ไหนบ้างล่ะตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก
ตามที่ขึ้นให้ทางหน้าจอข้างล่างนี้เลยนะครับนี่มีเบอร์ให้ด้วยครับ